ขายสิ่งของเทียมอาวุธ

ร้านนี้ข้าวหลามเผาลุงชวี

นี่ลุงชวีก็ไม่หลงลืมใช่ไหม ไม่หลงลืม

ชื่อร้านลุงชวีแบบนี้แน่นอนว่าเจ้าของไม่ใช่ลุงชวัดหรือลุงเฉวียนนะ

ชวีพลายสังอายุห้าสิบหกปีอยู่กับครอบครัวครับ
ก็ช่วยกันทำกันทุกคนเลยนะเตรียมวัตถุดิบนี่นี่
เลื่อยกระบอกไม้ไผ่ให้มีขนาดเท่ากัน
โอ้ลุงแกงานละเอียดนะต้องเท่ากันเลยนะ

แล้วก็ใช้มีดจากตอกไว้มัดใบตองครับ

ตรงเนี่ยไว้มัดใบตองตรงปลายกระบอกข้าวหลามเนี่ยนะครับ
ค่อยกรอกแล้วมันมีข้าวเหนียวดำให้เลือกด้วยนะ
ข้าวเหนียวดำก็มีข้าวเหนียวขาวก็มีเหมือนกันแล้ว

ปกติแล้วจริงลุงชวีแกไม่ได้ทำข้าวหลามนะ

ทำอาชีพรับจ้างทั่วไปพี่น้ำแข็ง

พอฤดูหนาวแน่นอนคนต้องอยากหาข้าวหลามเผากินกัน

ลูกสาวลุงชวีชื่อนางสาวทิพวันก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ย
พ่อของคุณทิพวันเนี่ยนะก็จะมาทำข้าวหลามในช่วงฤดูหนาว

แต่ละวันจะทำขายแค่ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย กระบอกเท่านั้น
หมดแล้วหมดเลยนะไม่ทำเพิ่มครับคนจะหลับจะนอน

เดินทางมาสั่งจองถึงหน้าบ้านเลย
เรียกว่าทุกวันนี้คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่
เผาเสร็จแล้วแทบไม่ได้วางขายกันเพราะมีคนจองไว้หมดแล้ว

ลูกค้าคนไหนอยู่ไกลอยู่ไม่ไกลมากก็จะขับรถมานั่งรอเลย

นี่ โอ้โ ห นี่อันนี้เป็น ข้าวหลามถั่วดำนะ
ชอบอันที่มันเป็นแบบแห้งหน่อย จริงเหรอ?

ดีแล้วดอมไปกับเราจะได้ไม่แย่งกัน เออ

นี่นะลูกค้าคนไหนอยู่ไม่ไกลก็มานั่งรอเลย
มานั่งรอนี่ก็จะได้กินข้าวหลามแบบ
เผาใหม่เลยนะร้อนกลุ่นเลย

มัดละเจ็ดสิบบาทครับมีให้เลือกสามขนาด
ถ้าขนาดใหญ่มันจะเป็นสามกระบอกครับ

ตามแต่ชอบเลยลูกค้าส่วนใหญ่บอกโอ้โหที่นี่ขายถูกนะ
ค่ะ ราคาดีแล้วก็อร่อยด้วยครับ

ร้านข้าวหลามเผาลุงชวี
อยู่ริมถนนหลวงหมายเลขยี่สิบเอ็ดสระบุรีหล่มศักดิ์ครับ
แล้วแม่แม่บอกแม่ชอบร้อนเมื่อกี้แม่เป่าทำไม